กฎหมายลูกสองฉบับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
พรบพักการเมืองพรบเกี่ยวกับกรกต.

นายกรัฐมนตรีบอกการเลือกตั้งจะเดินไปตามรถแมพ

ฉะนั้นตอนนี้ถือว่าปีกรองการเมืองเริ่มแล้ว
ถึงแม้ว่าพักการเมืองยังถูกล็อกว่าทำกิจกรรมการเมืองไม่ได้
แต่ว่าการเมืองก็เริ่มขยับแล้ว
ช่วงนี้ก็มีการสำรวจมองกันว่า
ผู้นำพักการเมืองทั้งหลาย จะเป็นใคร
พรรคประชาธิปัตย์นั้นคุณอภิษฎยืนยันว่า
จะลงแข่งตำแหน่งหัวหน้าพักต่อ

พักขนาดกลางภูมิใจไทย

พักขนาดกลางอยากชาติไทยพัฒนา
มีคนสนับสนุนคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา
คุณท็อปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ออกรายการนี้
บอกว่าไม่ขัดข้องพร้อมจะนำทัพ
เหลือแต่พรรคใหญ่ เพื่อไทยครับ
ใหญ่เพื่อไทยยังไม่ชัดเจน
แต่ในท่ามกลางความไม่ชัดเจน
เราจะเห็นเงามีชื่อของใครบ้าง
ที่อยู่ในภาวะที่จะขึ้นมานำพัก
หนึ่งในคนที่เราเห็นเงา
และน่าจะมาเป็นผู้นำพัก
จะใช่หรือไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกทีนึง
แต่ว่าวันนี้มาเป็นแขกเชิญของขีดเส้นใต้วันอาทิตย์
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์มาอยู่กับผมครับ

สวัสดีค่ะคุณสุภาพค่ะ ชัดชัดเลยยัง
ชัดและอย่างตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็คงจะต้องเท้าความนิดนึง
ว่าจริงๆพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มาจากรากฐานของพรรคไทยรักไทย อืม
แล้วก็เจอมรสุมการเมืองถูกเปลี่ยนพรรคไม่ทราบว่ากี่ชื่อแล้ว

บังคับเปลี่ยนบังคับยุบบังคับเปลี่ยนนะคะ
ผู้คนในพรรคก็มีศักยภาพ ในการที่ทำงานให้กับ บ้านเมืองเนี่ย เยอะ อืม ครับ ฮะ
แต่ก็ถูกตัดสิทธิ์กันไปหลายรุ่นหลายยก เหลือเกิน นะคะครับครับ
ดังนั้นมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมรสุมอีกครั้งหนึ่ง
เพราะ ว่าถูกปฏิวัติ นะคะอืม ครับ
ลำบากกว่า พรรคการเมืองอื่น อืมอืมอื
เพราะว่าภาคการเมืองอื่นเขาไม่ได้

ดังนั้นใครที่จะ

รอเมื่อถึงเวลา แล้วก็ได้มีการเรียกประชุมสมาชิกพรรค อืม ครั
แล้วก็เลือกกัน ใหม่ เพราะว่า อืม
ผู้นำพรรคในอดีตก็ก็กำลังถูกมรสุม ถูกลุมเร้าอยู่หลายอย่างอืมอืม
ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าจะออกหัวออกก้อย
พรรคเพื่อไทยจะมีบุคลิกพิเศษอันนี้ประชาชนก็รู้กันว่า
นอกจากสมาชิกจะโหวตเลือกกันแล้วก็ก็จะต้องมีสัญญาณบางสัญญาณมาด้วย
ว่าคนนี้ล่ะจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพัก
คุณหญิงเป็นคนหนึ่งอยู่ในอยู่ในสัญญาณนั้นด้วยไหม?
ยังไม่มีสัญญาณอะไรหรอกนะคะ ตอนนี้ก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องสัญญาณด้วย อืมอืม
ดิฉันคิดว่าในในยุคหนึ่งเนี่ย ต้องยอมรับว่า พรรคไทยรักไทยเนี่ย
ก็ถูกก่อตั้ง นะคะด้วยดรทักษิณ แล้วก็มีความสำเร็จด้วยนโยบาย อืม อืม ครับ
ที่ได้คิดมาจากพื้นฐานขององค์ความรู้
แล้วก็ไปประสบความสำเร็จจนชาวบ้านได้รับผล
ก็เลยได้รับคะแนนนิยม ต่อเนื่องมา อืม ครับ
ก็เหมือนกับองค์กรทั่วๆไปนะคะที่ อาจจะมี อย่างแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์
จะทำอะไรก็ต้องลองฟังเสียงท่านนายกชวนถูกไหม
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านนายกชวนจะสามารถที่จะให้มีการ ชี้เป็นชี้ตาย

องค์ประกอบอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือตัวสมาชิกที่เป็นอยู่

คุณหญิงเป็นเป็นคนหนึ่งที่ผมได้เกริ่นแล้วว่า
คนก็จับตามองว่าจะขึ้นมานำพักเพื่อไทย
แล้วถ้าถามว่าบุคลิกสำคัญคืออะไร
บทวิเคราะห์เขาก็บอกว่าเพราะคุณหญิง
ได้ดีในระดับหนึ่ง อันนี้อันนี้จริงไหม
ต่อการรันพรรคการเมืองนะคะ โดยเฉพาะการเมืองในยุคที่ ต่อ หลังจากการปฏิวัตินะคะ อืมอืม
ดิฉันขออนุญาตอธิบายเป็นสองส่วน
เพียงแต่ว่ารู้จักไหมก็มีที่รู้จักกันบ้าง
แล้วก็รู้จักกันในอดีต ไม่ใช่มารู้จักกันตอนการทำปฏิวัติใดๆ
ก็มีความรู้จักกันในอดีตก็คนรู้จักกันก็ธรรมดา
แต่ก็ไม่เคยที่จะใช้ความรู้จักนี้ไปต่อสายให้เป็นประโยชน์ทางการเมือง
หรือในเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อ ต่อฝั่งหนึ่งฝั่งใดที่ไม่ใช่ประโยชน์ส่วนรวม
ข้อข้อข้อนี้ขอขอเคลียร์นะคะ
ข้อที่สองเนี่ยนะคะ ถามว่า ในระบบของการเป็นพรรคการเมืองเนี่ย
พรรคการเมืองมาจากอะไรพรรคการเมืองมาจากประชาชน
นักการเมืองมาจากอะไร นักการเมืองมาจากการเลือกของประชาชน
แต่ถ้าบอกผู้มีอำนาจนั่นหมายถึงที่ผู้เข้ามาปฏิวัติเนี่ย อืม
เราเดินคนละแทรกนะคะคนละเส้นทางอืม
ดังนั้น เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเชื่อมต่ออะไรกันเพียง อืม
แต่ว่าอันนี้ความคิดดิฉันคนเดียวนะคะ
ณวันนี้เขา ยึดอำนาจมา เขาต้องรันประเทศให้สำเร็จ
เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่นั่งดูแล้วก็ให้เขารันประเทศให้สำเร็จ อืมครับ
ถ้าเขารันสำเร็จ แล้วหลังเลือกตั้งมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็ทำต่อ
แต่ถ้าเขารันไม่สำเร็จ อะไรสิ่งที่เขาทำพลาดไปแล้วหรือทำไม่สำเร็จ
การเมืองที่มาจากประชาชนแน่นอนหัวใจมันอยู่ที่ประชาชน
นักการเมืองอาสามาเพื่อที่จะ ทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอืม ฮะ
ใครจะทำสำเร็จไม่ทำทำไม่สำเร็จทำดีไม่ดีเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาคือว่าเมื่อนักการเมืองเข้ามานักการเมืองต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง

ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องไปมีสารสัมพันธ์
ดิฉันไม่เห็นความจำเป็นในการสารสัมพันธ์

คือไม่ใช่ว่าเอาสัมพันธ์นั้นมาเป็นสัมพันธ์ในการที่จะเข้าสู่อำนาจ
แต่ว่าทฤษฎีเนี่ยมันใช่ที่คุณหญิงพูดเนี่ย
แต่ในหลักความเป็นจริงเนี่ยคนก็วิเคราะห์ว่า
หลังการเลือกตั้ง ผู้มีอำนาจในปัจจุบัน
ยังเป็นเงาเงาอยู่ในการที่จะ เหมือนกับว่ากำหนดตัวรัฐบาล
ฉะนั้นถ้าไม่มีสายสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจ
ได้คะแนนเสียงมาเท่าไหร่ เป็นฝ่ายค้านแง่
เพราะว่าโอกาสที่จะได้คะแนนเสียงเกินครึ่งโดยรัฐมนูลฉบับใหม่
ไม่เหมือนเก่าแล้วคงยากแล้วค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองกันว่าถ้าจะมีโอกาสร่วมรัฐบาล
ต้องมีสายสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจพอสมควร

ถ้าจะพูดทฤษฎีอย่างนั้นอาจจะมองถูก
แต่แล้วแต่แล้วแต่วัตถุประสงค์ของใครที่คิดอืม
ถ้าถามว่าถามในความเห็นส่วนตัวดิฉัน
แต่ฉันคิดว่าวันนี้เนี่ย หน้าที่ของนักการเมืองเนี่ย
คือหน้าที่ที่จะทำให้กับประชาชน
หน้าที่ที่จะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ดังนั้นน่ะนายเราก็มีอยู่คนเดียวก็คือประชาชน อืม
แล้วถ้าเกิดการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันมีความสำเร็จ
แล้วเกิด ปัญหาที่จะไม่สามารถที่ยังเสียงไม่พอไม่สามารถที่จะ จัดตั้งรัฐบาล
ก็เป็นฝ่ายค้าน ที่ ทำงานให้กับประชาชนได้ พร้อมจะเป็น ฝ่ายค้าน
นั้นเป้าหมายในการเลือกตั้งของนักการเมือง
ไม่ใช่อยู่ที่การช่วงชิงอำนาจต่อไปนี้
ถ้ายังคิดในพาราดามเดิมที่จะ
เพื่อที่จะเลือกตั้งเพื่อจะช่วงชิงอำนาจเนี่ย อืม
การเมืองจะเกิดการสตั๊กกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าเราคิดเราคิดสบายอย่าไปอะไรมากนะคะ
คิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราอาสาประชาชนมาทำงานอะไร
แล้วสมมุติว่าได้โอกาสมากพอที่จะทำงาน
ตรงนั้นเราก็ทำแต่ถ้ามันไม่ได้มาก
พอเราก็ยังเก็บไอ้สิ่งที่เราสัญญาประชาคมกับชาว บ้านไว้เนี่ย ทำหน้าที่ในฝ่ายตรวจสอบ อืม
แล้วก็ยืนยันในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ให้ฝ่ายที่เขามีอำนาจ ต้องทำไปแก้ อืม ครับ
คือการเมืองในช่วงลอยต่อเนี่ยผมก็วกกลับมาที่เดิมอีกทีนะ
บทวิเคราะห์ตอนนี้ที่เขาพูดกันก็คือว่าเมื่อมีผู้มีอำนาจกำหนดรัฐบาล
อาจจะมีพักขนาดกลาง อาจจะพักอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
แล้วก็ร่วมกับอาจจะมีพักใหญ่ที่พร้อมที่จะสนับสนุนแนวทางนี้
ในสูตรนั้นเนี่ยไม่มีเพื่อไทยสมมุติอย่างนี้นะ
สูตรที่โอกาสที่เพื่อไทยจะเป็นรัฐบาล มีสูตรเดียว จับมือกับประชาธิปัตย์

เอ่อ ดิฉันเรียนว่าจะเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้เนี่ย
มันคงจะอย่างนี้ก่อนนะคะเอาเอาหลักการก่อน เอาหลักการก่อน
หลักการในเมื่อพรรคการเมืองมาจากการเลือกตั้งมาจากตัวประชาชนเนี่ย อืม
การที่จะต้องไปจับมือในทาง
ต้องขอโทษต้องใช้คำนี้กับ เผด็จการเนี่ย อ่าอ่า เออ

ที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เดินหน้าต่อทำงานต่อเนี่ย
เราต้องรักษา track นี้ไป ถึงแม้ ไม่ได้แปลว่าเป็นศัตรู อืม อื
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเรามาในระบอบนี้เราต้องรักษาระบอบนี้
ถ้าเราอยู่ในสายอาชีพอะไรแล้วเราไม่เคารพกฎกติกา
หรือไม่ศรัทธาในอุดมการของสายอาชีพนั้นเนี่ย เราไปต่อไม่ได้ อืม
มันเหมือนกับว่าถ้าเราจะแค่แสวงหาอำนาจอะไรก็ได้

มันก็อาจจะมีในอดีตอย่างที่คุณสุภาพว่า อืม
แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนอนาคตก็อาจจะมีอีก
แต่สำหรับส่วนตัวดิฉันดิฉันคิดว่า
เดี๋ยวฉันถ้าจะเข้าการเมืองต่อเนี่ย
เราทำงานมานานเราศรัทธาในอุดมการณ์เช่นนี้
เราก็เดินแบบนี้ และเราก็ไม่ได้ไปทำตัวขวางคนอื่น อืม
ถ้าสมมุติเขาจะไปกันแบบนั้น เราก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้กับส่วนรวมไป อืม
แต่คุณหญิงคิดไหมว่าถ้าเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย
ภาวะอย่างนี้มันยาวนะคือสมัยก่อนเอาละสมัยนี้เราเป็นรัฐบาลไม่ได้
รอสมัยหน้า แต่โดยสูตรอะไรหลายอย่างของรัฐธรรมนูญ ค่ะ
อะไรหลายอย่างของกฎหมายลูกที่ออกมาเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นฝ่ายค้านยาวเลยนะ
ก็ถ้าเป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพก็ไม่ เสียแรงที่ชาวบ้านเลือก อืม
โอกาสไหนบ้างที่พรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
ดิฉันว่าใครจะเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งนะคะ คือ เอ่อเราต้องสมมติฐานก่อนว่า การเลือกตั้งเนี่ย มันต้องบริสุทธิ์ยุติธรรม
การเลือกตั้งปราศจากการซื้อเสียง สาม การเลือกตั้งก็ต้องปราศจากการโกงการเลือกตั้งใช้อำนาจนะคะ
อันนี้ต้องเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ย อือฮึ
ถ้าปราศจาก สามสี่ ข้อนี้แล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นเสียงของประชาชนก็ตัดสินละ
ว่าเขาชี้ว่าจะให้ใครมาทำงานให้ใครเป็นฝ่ายค้านให้ใครเป็นรัฐบาล
ในเมื่อเราลงเลือกตั้งแล้วเราไม่เชื่อเสียงประชาชน

ดังนั้นดิฉันคิดว่าภาคการเมืองทุกพักต้องพร้อม
ที่จะทำหน้าที่ที่อาสา
ไม่ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาล
แต่อย่าทำทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผิดต่อ ทำนองคองธรรม
ผิดต่อ อุดมการความเชื่อ
หรือทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายของบ้านเมือง
เพียงเพื่ออยากจะไปมีอำนาจ ในรัฐบาล อืม

แล้วก็ถ้าดิฉันจะต้องทำงานสิ่งนี้จะต้องไม่เกิด
ฉะนั้นบทวิเคราะห์ที่ว่าคุณหญิงหน่อยจะเป็นตัวเลือก
คุณหญิงหน่อยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีอำนาจมากกว่าคนอื่น

เอ่อดิฉันเมื่อกี้อธิบายแล้ว อ่า
พอรู้จักกันบ้างบางท่านรู้จักนะคะไม่ปฏิเสธ
แต่ว่า เราเองอย่างที่บอก เราเดินในสายวิชาชีพที่แตกต่างกัน ครับ
เราก็เคารพเรา เคารพซึ่งกันและกันนะคะในหน้าที่ของกันและกัน
แต่ว่าในส่วนอุดมการของเราเนี่ยเราก็ต้องรักษา
เราศรัทธาเราอยู่สายวิชาชีพนี้เราศรัทธาแบบนี้

ดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องประเด็นที่พยายามจะบอกว่า

บอกว่าเอาละจะเอา จะสนับสนุน พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลเป็นนายกอย่างนี้นะคะ
ถ้าคุณสุเทพอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เราต้องไปประกาศแบบนั้น

มันก็คงมันคงไม่ใช่นะคะ

ถ้าในที่สุด พรรคเพื่อไทยเขาเลือกคุณหญิงเป็นหัวหน้าพรรค

อย่างนี้ค่ะ ทั้งหมดเนี่ย condition ทั้งหมดเนี่ย
การที่เราจะทำงานเนี่ยดิฉันอยู่ในซีกนี้อยู่แล้ว นะคะ ฮะ
ก็ทุกคนก็ทราบ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกคนที่เหมาะสม นะคะ อืม ฮะ
ในสถานการณ์แล้วก็ในเหตุการณ์ที่จรัญพัก ฮะ
แล้วก็ขณะเดียวกันคนที่จะมาทำก็ต้องสามารถที่ต้อง
เรื่องว่าอยู่ใน สมาชิกโดยส่วนรวมเนี่ย เห็นด้วยละว่าจะเดินไปทางนี้ ฮะ
และถ้าเป็นคุณหญิงคุณหญิงเอาอยู่ไหมภาวะของพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้เหมือนเหมือนกับขาดหัว
ดูไม่ถึงขนาดว่ามีหลายมุ้งแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าไม่ง่าย
ที่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะมานำพัก
และให้ได้รับการยอมรับทั้งหมด
ก็เป็นธรรมดานะคะดิฉันคิด ว่า อืม
นี่เป็นความสวยงามของประชาธิปไตย
ก็คือมันต้องมีความเห็นกันหลากหลาย

ความเห็นหลากหลายนั่นแหละมันคือความคิดสร้างสรรค์

สมมุติวันหนึ่งจะต้องมาลงแข่งกัน
และใครแพ้ก็ยังช่วยกันอยู่ในพรรคเนี่ยดิฉันคิดว่า
แล้วก็ยังมีความคิดที่ไม่ได้ทางเดียวกันหมด

สามารถ create เรื่องที่มันเป็นประโยชน์ได้
ถ้าทุกคนต้องเห็นเหมือนกันหมดนะ

อืม ห้ามคิดต่างจากผู้นำอย่างนั้นมันไม่ได้ อืม
เอาละ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ต่อสักครู่เดียวครับ
คุณหญิงครับเวลาเวลามีคนพูดถึงคุณหญิงสุดารัตน์เคยได้ยินไหมเวลา
เขาบอกคุณหญิงสุดารัฐเนี่ย อะไรก็เป็นการเมือง
ไม่ค่อยมีความจริงใจ
พูดกับปากกับใจไม่เหมือนกัน
เคยเคยได้ยินคนคนพูดถึงคุณหญิงเรื่องนี้ไหม?
ไปทำเรื่องอื่นในกิจกรรมอื่น อืม

ดิฉันคิดว่าปุถุชนนะคะ ทำไมทำ

แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงหลังที่มี ความ ขอโทษที่ไม่อยากใช้คำนี้นะ คะว่า ฮะ
สังคมเราก็เมื่อสื่อเมื่อโลกยุค ดิจิทัลเนี่ยการข่าวเร็วเท่าไหร่ อืม
เราก็มีโอกาสที่จะใช้สติ น้อยเท่านั้น เพราะเวลามันเร็วข่าวมันเข้ามาเร็วนะคะ อืม
ดิฉันก็โดนเสมออย่างเช่นไปทำไปบรรยายให้พระภิกษุ ฟัง
ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาคนอื่นก็ไปบรรยายเยอะแยะ
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมาบรรยายตอนนี้
ในอดีตก็มีทั้งคือการบรรยายให้พระสงฆ์ฟังเป็นเรื่องปกติใน สังคม ฮะฮะ
แล้วก็ ผู้ที่พบเห็นก็จะโมทนาสาธุการกันนะคะ
เพราะว่าการที่เราจะไปบรรยายในที่เปิดเผยเช่นนั้น
เราคงไม่สามารถที่จะเอาเรื่องไม่ดีไปพูดแน่
แต่นี่ก็ไม่ได้ฟังเนื้อหาสาระว่า
เรากับบรรยายถวายพระสงฆ์เรื่องอะไร
แต่มาถึงก็คือว่าถ้าเป็นการเมืองคนละขั้ว
ก็ว่าให้เสียหายละ
เสียหายละซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอืม
มันเป็นภาวะของสังคมปัจจุบันนี้จริงๆ

ถ้าโดนอย่างนี้ดิฉันก็จะอะไรหลายอย่าง

เกิดปัญหาในชีวิตคุณแม่เสียชีวิต
ดิฉันเองก็ใจเย็นลง แล้วก็มองเห็นเห็นเห็นข้อบกพร่องของตัวเองในอดีต
ว่าในอดีตเราเนี่ยเราก็เป็นคนใจร้อนวู่วามไม่ใช้สติ นะคะ อืมอื
เดี๋ยวนี้เนี่ยการว่าแบบนี้เนี่ยดิฉันก็ใจเย็นลงเยอะ
ก็คือก็เหมือนกับต้องอภัยแล้วก็ก็ต้องเข้าใจ
ว่าเขาก็ยังใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล

แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้แต่สิ่งที่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความเนี่ย
ก็มีความจำเป็นเพราะว่า ไม่เช่นนั้นเนี่ย อืม
ถ้าคุณธรรมไม่สามารถที่จะนำได้ในบางเรื่อง
เราก็ต้องอาศัยกฎหมายบ้านเมืองเท่านั้นเองนะคะ ครับ
ดิฉันคิดอย่างนี้ค่ะพี่สุภาพ
คือไม่เป็นไรภาพจะอะไรยังไง
เราไม่สามารถทำให้คนรักได้ทั้งหมดเกลียดได้ทั้งหมดนะคะ
แล้วก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกฝั่งที่ก็อาจจะมองทางการเมือง
คนละค่ายเดี๋ยวนี้พอ ผิดสีก็ไม่ไม่ต้องเหตุผลแล้วนะอืม
ก็คือใครทำอะไรถ้าผิดสี จะดียังไงก็ไม่ชอบหมด
ถ้าด้วยเหตุผลแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องต้องวางอุเบกขาครับ
แต่ถ้ามันเป็นข้อบกพร่องของเราจริง
เป็นสิ่งที่เราเลวร้ายเป็นสิ่งที่เราทำผิด
เราก็ต้องรับฟังแล้วเราก็ต้องปรับปรุงตัว
วกกลับมาเรื่องของชาติบ้านเมืองหน่อย
หลังจากความแตกแยกอย่างรุนแรง
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทหารเข้ามา
สิ่งหนึ่งที่พยายามจะทำคือสร้างความปลองดอง
เอาละก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ถ้าถามคนไทยคนไทยเยอะนะที่คิดว่า
ถ้าปรองดองให้สำเร็จแค่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
ไม่อาฆาตแค้นกันต้องใช้คำนี้
ดิฉันถึงบอกนะคะก็ต่อเนื่องจากที่พูดเมื่อกี้เนี่ย อืม

คือวันนี้เนี่ยเราสามารถมีความเห็นต่างได้
ต่างบนผลประโยชน์ของส่วนรวม ฮะ
เราไม่ควรจะใช้อารมณ์มาเหนือเหตุผลและข้อเท็จจริง
แต่วันนี้เราใช้อารมณ์มาเหนือกฎเกณฑ์และก็เหนือเหตุผล

สมัยก่อนสมัยแรกๆที่เข้า เข้ามาเป็นสส ฮะ
ในวันที่อภิปรายเนี่ยพ่อสั่งออกก่อนออกจากบ้านเลย

ไปขอโทษลุงเขานะ เพราะว่านี่เราทำหน้าที่ของเรา ฮะ
ในเมื่อเรามีเป็นผู้ตรวจสอบเราก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบในสภาพ
ปรายเสร็จดิฉันก็ไปนั่งกราบขอโทษในสิ่งที่อภิปราย
แต่ว่าก็อธิบายให้รู้ว่าเราต้องทำหน้าที่
อภิปรายใหม่เราก็ต้องพูดคำนี้นะคะ
แต่เราไม่ได้ลบหลู่ในฐานะบุคคล เราทำหน้าที่ของเรา อืม
แล้วสมัยก่อนเนี่ยดิฉันแล้วก็เพื่อนพรรคประชาธิปัตย์
ก็ไปทานข้าวด้วยกันเรา ไปกันเป็นกลุ่มอืม
แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าหลังเนี่ย
แม้แต่นั่งในสภาก็ต้องนั่งคนละมุม
พี่สุภาพก็เคยเห็นภาพเดินผ่านก็ไม่
อาหารก็ยังต้องนั่งกันคนละมุม นี่แหละ ถึงถึง นะคะ ผ่านกันก็ไม่ได้
ก็ต้องบอกว่าพวกเราทำตัวเองที่ทำให้วัฒนธรรม ของเราเนี่ยมันล่มสลาย อืม
มาตั้งคำถามปิดท้ายว่าถ้าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชื่อสุดารัฐ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ชื่ออภิสิทธิ์ อุณหภูมิ ความขัดแย้ง
จะเบาบางลงหรือเท่าเดิมหรือมากขึ้น
ดิฉันตอบแทนท่านอื่นไม่ได้แต่สำหรับตัวเองเนี่ย
ดิฉันยืนอยู่ในจุดที่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ บ้านเมืองบอบช้ำมาเยอะ
ที่สองวันนี้ นักการเมืองถูกประนามขนาดนี้
วัฒนธรรมเราล่มสลายขนาดนี้แล้วเนี่ย เอ่อเราควรจะต้องหันมาปรับปรุงตัวเราเองก่อน อืม
ว่าตัวเราเองเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายขนาดนี้
ก็ต้องปรับปรุงตัวเองแล้วก็อะไรที่มันสามารถที่จะพูดจากันได้ด้วยเหตุผล
แล้วเอาผลประโยชน์ส่วนรวมวางไว้ผลประโยชน์ส่วนพรรคของตัวเองวางไว้ข้างๆก่อน อืม
แล้วก็ สามารถจับมือทำงานเพื่อส่วนรวมด้วยกันได้เนี่ย
ดิฉันคิดว่าประชาชนอยากเห็นภาพนั้น
แล้ว ก็มันคือสิ่งที่มันเคย เกิดในอดีตสำหรับ การเมืองไทย ครับอืม อืม
เคยคิดไหมครับว่าก็เพราะอย่างที่คุณหญิงว่า อำนาจอื่นถึงเข้ามา
ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นในอดีตอำนาจอื่นก็ไม่ต้องเข้ามา
ฉะนั้นเมื่อถ้าสำนึกอย่างนี้แล้วเห็นตรงกันไหมครับว่า

ถูกค่ะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ไปตอบแทนคนอื่นยังไม่ได้ อืม
นอกจากพี่สุภาพต้องต้องถามทุกท่าน แต่สำหรับตัวเองเนี่ยสนับสนุนแนวทาง
การที่จะจับมือความร่วมมือกันนะคะในการที่จะทำงานให้กับส่วนรวม
ถ้าจะมีการตรวจสอบกันตรวจสอบกันด้วยเหตุด้วยผล
แล้ว ก็ใช้ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งประโยชน์ของตนเป็นส่วนรอง นะ อืม ฮะฮะ
ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย เราก็ความปรองดองก็จะเกิดนะคะ
ทำไมพรรคการเมืองต้องมาห้ามหันตี กันนอกกติกาอืม
โอกาสที่ เธอชนะฉันนั่งคอยฉันชนะเธอนั่งคอย

เพราะว่าการที่ไม่ยอมรับกติกาแบบ นี้ เออ
มันทำงานทำให้บ้านเมืองบอบช้ำมาเป็นสิบปี
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนชนะทำงานไม่ได้คนแพ้ไม่ยอม

โอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมในอดีตเธอชนะบริหารไปชั้นฝ่ายค้านนั่งคอย
ฉันชนะเธอต้องนั่งคอยยังมีโอกาสกลับมาอยู่ใช่ไหม
สำหรับดิฉันเองสนับสนุนโอกาสนี้และถ้ามีโอกาสได้ทำงาน อืม
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะต้องสนับสนุนแนวคิดนี้เพราะเป็นแนวคิดที่ตัวเองเชื่อ
ตอนนี้ก็เพียงแต่ว่า ก็ได้เริ่มคุยกับนักการเมืองด้วยกันแล้วนะคะ
ที่เก่าๆแก่ๆแบบเดียวกันนี่นะคะ
หลายท่านก็เห็นด้วยกันแล้วเราก็คงจับมือทำงานร่วมกัน
ก็พยายาม convince ให้ทุกคนเห็นว่าแนวทางนี้เนี่ย
มันไม่ได้แนวทางเกรดเสียไม่ได้แนวทางนั้น
คือเรายังตรวจสอบซึ่งกันและกันด้วยเหตุผลได้อยู่
ถ้าคุณหญิงจำได้นะในอดีตที่คุณหญิงเริ่มเข้าการเมืองใหม่
วงการเมืองจะมีผู้ใหญ่ที่เวลาทะเลาะกันรุนแรง
ผู้ใหญ่เขาจะเรียกมาไกลเกลี่ยว่า
เฮ้ย ขืนเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็เจ๊งกันหมด

แต่สองถึงไม่มีผู้ใหญ่เนี่ย

ว่ามันเล่นกันจนบ้านเมืองพังไม่ได้
ดังนั้นวันนี้จากนี้ไปเนี่ยนะคะ
การเมืองต้องสร้างคุณค่าให้กับประเทศชาติและตัวเองใหม่
แล้วก็การที่จะมาแยกกันโดยที่

คุณก้าวเท้าซ้ายก็ถือว่าผิดแล้วก้าวเท้าขวาก็ถือว่าผิดอย่างนี้ไม่ได้ละ อืม

เพื่อที่จะรักษาองค์กรและรักษาสถาบันการเมือง
แล้วก็รักษา การทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ

ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์
ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกๆว่ามีเงาความเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่ในระดับหนึ่ง

และนี่คือขีดเส้นใต้ของคืนวันอาทิตย์นี้นะครับ
ขอบคุณคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ที่มาเป็นแขกเชิญของเรา
คุณหญิงกับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี